เริ่มต้นวันนี้กันด้วยความคืบหน้ากรณีของอาจารย์คนหนึ่ง
อยู่ที่พระนครศรีอยุธยานะฮะเป็นอาจารย์ของวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
เกษียณอยู่แล้วอายุห้าสิบแปดแล้ว
ยี่สิบปีเขาเรียนวิชาก็คงเป็น

เพราะว่าเขาเรียนวิชาทฤษฎีโครงสร้างช่างก่อสร้าง
แล้วขาดอยู่ห้าคะแนนนะฮะ

อาจารย์ก็ถ่วงเวลาไปยื้อไปยื้อมา
จนที่สุดเมื่อวานนี้นะครับ
น้องเขาก็เปิดเผยผ่านสังคมออนไลน์ของเขาด้วย
อาจารย์นัดมาแล้วก็ให้ขึ้นรถไปด้วยกัน

แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยลวนลามมาตลอดเลยนะคะ
พยายามกอดจูบแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวให้ห้าคะแนน

เขาอะสุดท้ายพาเข้าโรงแรม

นะฮะเป็นคลิปวีดี
ด้วยที่เขาถ่าย

ไม่ใช่แน่นแล้วปูน
แต่สุดท้ายเขาก็ยอมรับนะว่าเขาทำ

มีผลการสอบด้วยแต่ว่าฟังบางช่วงบางตอนที่น้องเขาบันทึกเป็นหลัก
ฐานไว้ก่อนนะฮะ อาจารย์ให้หนูทำอะไรคะ เอาไม่รู้ก็แล้วแต่ผมอะ โอ้อาจารย์แล้วหนูจะผ่านไหมอะ เอาเขาผ่านเนี่ย ผมก็ให้

ผมพาไปมันเร้าใจ เออ พอพูด ตรงๆจริงเนี่ย มันเร้าใจอาจารย์มากเลยนะคะ แล้วอาจารย์ ได้ ฮะ ไม่เรียกอะไร

อ๋อ ถูกใจด้วย
อาจารย์ชอบฟังงั้น เออ ปวด

ตรงๆเนี่ย เหนือจะแกล้งแย่คุณเรื่อยเหรอ หนูก็คิดว่าอาจารย์ไม่คิดอะไรอะค่ะ หนูก็นักเรียนอาจารย์ อาจารย์ เอา ก็นั่น แหละนักเรียนก็ไม่เคยไปยุ่งคนอื่นผมไม่เคยไปยุ่งนะ ไม่เคยเลย อ๋อ อืม ร้ายกาจจริงๆ

จะเกษียณอยู่แล้วอายุห้าสิบแปดแล้วนะฮะ
น้องนักศึกษาหญิงของ
วิทยาลัยแห่งหนึ่งที่พระนครศรียุธยานะครับชั้นปวสนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบเก้ามีนาคมคือเมื่อวานนี้
อาจารย์วัยห้าสิบแปดคนนี้ได้ให้มาเจอกัน
เพื่อจะพาไปแก้ผลการเรียนที่ติดมศอยู่
นัดเจอกันที่หน้าห้างแห่งหนึ่งที่พระนครศรียุธยาแล้ว
ก็พาขึ้นรถแต่พอขึ้นรถแล้วเนี่ย
คือมันมุ่งออกไปนอกเส้นทางไปไหนต่อไหนก็ไม่รู้
ค่ะน้องเขาขอลงด้วยนะคะอาจารย์ไม่ยอมปล่อยให้ลง
แล้วก็ขับพาเข้าโรงแรมม่านรูดเลยเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ
น้องเขาก็รอจังหวะนะฮะที่อาจารย์เผลอก็วิ่งหนีออกมานะครับ
แล้วก็มาบอกให้พนักงานโรงแรมช่วยเหลือโทรศัพท์บอกเพื่อนให้มารับกลับบ้าน
แล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีพร้อมกับหลักฐานที่ท่านเห็นนั่นแหละนะครับ
วันนี้ผู้บริหารของวิทยาลัยแห่งนี้นะครับได้เรียกอาจารย์วัยห้าสิบแปดปีคนนี้
มาพร้อมกับนักศึกษาหญิงชั้นปวสปีที่สองแล้วก็ผู้ปกครองด้วย
งข้อเท็จจริงแล้วก็มา พูดคุยกันว่าเออตกลงมันเป็นอะไรยังไงกันนะครับ นักศึกษาคนนี้ไปแจ้งความเอาผิดกับอาจารย์คนนี้แล้วนะครับฐานลวนลามนะครับ
แล้วก็ล่อลวงเข้าโรงแรมม่านรูดเพื่อแลกกับการปรับแก้ผลการเรียนนะฮะ
มีเพื่อนเพื่อนมาด้วยผู้ปกครองมาด้วยนะครับนักศึกษาสาวผู้เสียหายบอกว่า
พอรู้ว่าผลการเรียนวิชาทฤษฎีโครงสร้างช่างก่อสร้างไม่ผ่าน
พยายามติดต่ออาจารย์หลายครั้งอาจารย์ก็บ่ายเบี่ยงเหมือนแกล้งกันอะ
คือแกล้งไม่ยอมให้ผ่านจนนัดไปเมื่อวานนี้นี่แหละ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นนะครับถามว่าอย่างนู้นอย่างนี้
ถ้าอาจารย์อยากจะผ่านเต็มใจไปกับครูไหมแล้วก็พาเข้าโรงแรม
ส่วนอาจารย์คนนี้ยอมรับว่า ลวนลามนักศึกษาจริง
รับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยสารภาพว่าแอบชอบ
นักศึกษาหญิงคนนี้มานานแล้ว เข้าใจว่ามีใจให้ อืม

ค่ะ อ่า คือเขาไม่มาสอบอะพูดง่ายๆเลย แล้วก็มาอ้อนวอนผมว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่า
จะขอ เอ่อ แก้ให้เป็นมศธรรมดาผมต้องให้เกรดตกก่อน
เพราะคะแนนไม่ถึงผมก็ให้ต่อมา ส่วนใหญ่ผม
ไม่ค่อยให้มสองไปดูได้
อันนี้เด็กมาขอผมให้เป็นมศเอาผมก็ให้ให้เป็นมศไว้
แต่นี่มศเนี่ยเด็กก็มาแก้ อีกคนนึงผ่านคนก็ไม่ผ่าน
ให้เขาตรวจเองผมไม่ได้ตรวจนะไม่ใช่ว่าผมกลั่นแกล้งหรืออะไรนะ
ก็รู้เข้าใจผมว่าไม่ถูกผมก็ยอมรับผิด
อาจารย์มีใจตั้งแต่ทีแรกแล้วไงครับ แล้วอันนี้มันเป็นแผนของอาจารย์ให้แก้วันสุดท้าย
เพื่อดึงเกมมาทั้งหมด ปีนั้นไม่ใช่ ผมไม่ใช่เป็นบอลสุดท้าย เด็กเนี่ยอยาก ไง
มันก็เป็นเหล็กที่จะต้องทำผมไม่ได้ไปบอกว่าไอ้ต้องวันสุดท้ายนะ

นี่ยอมรับนะฮะยอมรับว่าก่อเหตุแบบนี้จริงนะฮะ
ผู้ปกครองของน้องนักศึกษาผู้หญิงนี้บอกว่าโอ้โหเสียใจมาก
รับไม่ได้นะครับที่อาจารย์ทำกับลูกสาวเขาแบบนี้นะครับ
รับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ
คือน้องเนี่ยเป็นเด็กที่กำพร้านะฮะเพราะว่า พ่อแม่เนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่ยังเล็กนะครับ
ที่ผ่านมาก็ไว้เนื้อเชื่อใจอาจารย์ว่ารักลูกศิษย์เหมือนกับพ่อแม่รักลูก
เพราะฉะนั้นทางผู้ปกครองกับน้องนักศึกษายืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
จะได้ไม่ไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกนะครับ
ผู้บริหารของวิทยาลัยตอนนี้มีคำสั่งให้อาจารย์คนนี้หยุดสอนหนังสือแล้วนะครับ
ถ้ามีความผิดจริงเข้าข่ายความผิดทางวินัยก็มีโทษ

คาดว่าจะรู้ผลภายในสามสิบวัน
ส่วนทางด้านคดีนะครับอยู่ที่สพพระนครศรียุธยานะครับ
ตอนนี้สอบปากคำผู้เสียหายไปแล้ว

เดี๋ยวก็จะเรียกอาจารย์คนนี้ไปให้ปากคำ
เพราะว่าตอนนี้ถูกแจ้งข้อหา
กระทำอนาจารย์นะครับอ่า

ค่ะตามรายงานข่าวก็บอกว่า

ว่าช่วงจังหวะที่แจ้งความ

กลับได้แล้วเนี่ยให้แล้วห้าคะแนน

กลับได้แล้วไปแจ้งความไว้เนี่ย
อาจารย์เองรู้จักตำรวจรู้จักนักข่าวด้วย

แทนที่จะกระสงเกษียณได้บำเน็ตบำนาน

น้องเขาพยายามหาทางเอาตัวรอดไงเขาก็ดิน

รอจนได้ช่วงเวลาแล้วก็วิ่งหนีออกมาเลย